คุณผู้ชมถามหน่อยว่าถ้าเจอแบบนี้จะรับมือยังไง
อยู่บ้านดีอยู่มาหลายปีแล้ว
วันดีคืนดีมีใครก็ไม่รู้ไม่รู้จัก
เอาป้ายใหญ่เลยนะคะเขียนว่า
ขายถูกอยู่เองเจ้าของบ้านขายจริง

ไม่ถามกันสักคำเลยว่าจะขายไม่ขายอะไรยังไง

นี่ถ้าไม่ติดกล้องวงจรปิดไม่รู้เลยจริงนะคะ
เนี่ยค่ะชายหญิงคู่นี้อยู่ก็เดินเอาป้าย
มาติดหน้าบ้านคนอื่นเป็นป้ายประกาศขายบ้านนะคะ
เสร็จแล้วผู้หญิงเนี่ยเดินถอยออกไปแล้วก็ถ่ายรูปบ้าน
ขายใครคะคุณคุณจะเอาไปขายใครคุณถามเจ้าของบ้านก่อน
เจ้าของบ้านเนี่ยมาเห็นภาพกล้องวงจรปิดนี้พูดเป็นเสียงเดียวกันบอก
งงมากตกลงฉันจะขายบ้านเหรอ
เจ้าของบ้านยังไม่รู้ตัวเลย
นายสถานทรศรีปรยะเจ้าของบ้านบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบสาม กรกฎาคมค่ะ
ตำบลแพร่กษาใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
เขาบอกว่าบ่ายวันนั้นเขากับแฟนออกไปทำงานตามปกติ
ก็ปิดบ้านเอาไว้อยู่เพื่อนบ้านโทรมาหา

เขาก็ฮะอะไรนะเดี๋ยวก่อนใครขายอะไรยังไง

เพื่อนบ้านบอกเอ้าก็ป้ายติดหราอยู่หน้าบ้านเลย

เห็นป้ายปุ๊บงานเงินไม่ทำแล้วจ้ะ
ขอลางานกลับมาเลยเพราะว่าป้ายเขียนเอาไว้บอก
เจ้าของขายเองราคาถูกบ้านสวย

กลับมาที่บ้านปรากฏว่าป้ายหายไปแล้วค่ะ
แต่ก็มีคนมาบอกนะว่าเนี่ยบ้านที่อยู่ในซอยเดียวกันโดนเหมือนกันเด๊ะเลย

พอไปดูเนี่ยก็ปรากฏว่าบ้านหลังนั้นมีกล้องวงจรปิด

เขาก็พยายามขับรถตระเวนหาเลยค่ะ

ถามเลยว่าคุณ
คุณทำอาชีพอะไรคุณมีสิทธิ์อะไร
เอาป้ายขายบ้านมาติดหน้าบ้านคนอื่นเขาแบบนี้

คุยกันแล้วได้ความว่ายังไงบ้าง
ว่าไปติดป้ายบ้านผมอะติดได้ติดติดทำไมติดเพื่ออะไรเขาบอกว่าเขาจะติดขอติดเพื่อไปประเมินราคาผมบอกว่ามันมันมันใช่เหรอ หลักคือหลักการนี้ถูกต้อง ถูกต้องหรือเปล่าของนายหน้าขายบ้านผมผมผมไม่เข้าใจหรอกเรื่องนายหน้าขายบ้านอย่างนี้ครับ มันก็แปลกๆนะคือสองคนนั้นน่ะเขาบอกว่าเขาเป็นนายหน้าขายบ้านมือสอง
อยากจะขอเหมือนขอยืม
ขอยืมพื้นที่ถ่ายรูปเพื่อประเมินราคาหน่อย
แต่ประเด็นคือมันใช่เหรออย่างที่เจ้าของบ้านบอก
มันก็ต้องไปประเมินบ้านหลังที่เขาจะขายในพื้นที่นั้น

แต่เจ้าของเขายังอยู่อยู่เลยอะ
คนกลุ่มนี้ยังแอบอ้างชื่อบริษัทขายบ้านแห่งหนึ่งด้วยนะคะ
ล่าสุดทางเจ้าของบ้านกับบริษัทที่ถูกแอบอ้าง
แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ

เอาโพสต์แล้วไปหลอกขาย
ใช่ไหมแล้วก็ให้โอนเงินมัดจงมัดจำอะไรมาก่อน